วันนี้มาเริ่มที่เรื่องของความทันสมัยของการทำบัญชีกันบ้างนะครับ

เรื่องของการทำบัญชีมีความสำคัญกับการบริหารจัดการของการทำธุรกิจเป็นอย่างมาก
แต่ว่าหลายคนไม่ถนัดเพราะว่ามีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
นักพัฒนาไทยจึงมีการออกแบบเรื่องของการทำบัญชีออนไลน์ออกมานะครับ
ง่ายไม่ยากแม้ไม่มีทักษะทำให้เป็นก็สามารถทำได้ครับ
ติดตามจากคุณจิรภาสุริสุขครับ
ปัญหาเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสร้างความปวดหัวไม่ใช่น้อยกับธุรกิจรายย่อย
โดยเฉพาะการจัดการบัญชีที่จะต้องเก็บทั้งใบเสร็จคำนวณตัวเลข
แถมบางคนไม่มีพื้นฐานด้านบัญชีเลยจนทำให้เสียเวลากับการนั่งทำบัญชีเองค่ะ
ทำให้บริหารจัดการธุรกิจได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น
ระบบบัญชีในปัจจุบันที่มีอยู่ในท้องตลาดใช้งานยากมาก เพราะว่าทำมาให้นักบัญชีใช้ เพราะฉะนั้นเมนูหรือหรือหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างซับซ้อนยุ่งยากและวุ่นวาย
เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าใช้งานได้ทันทีค่ะ
เมื่อเปิดเข้าใช้งานก็จะพบกับระบบเมนูต่างๆให้เลือก ทั้งการจัดการเอกสาร ใบเสนอราคา ใบวางบิล ใบกำกับภาษี และใบสั่งซื้อ
พร้อมระบบแสดงสถานะบริหารยอดค้างชำระและสั่งพิมพ์ใบเสร็จชำระเงิน
ให้ผู้ใช้สามารถเก็บเงินได้ตามเวลาที่กำหนด รวมถึงการจัดการหมวดหมู่ค่าใช้จ่าย
ให้บริหารจัดการงานอย่างมีระบบค่ะ
ซึ่งมีแอปพลิเคชันรองรับการใช้งาน
แล้วก็ยังสามารถถ่ายใบเสร็จแบบนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานได้ทันทีค่ะ ซึ่งไม่ต้องกังวลว่าใบเสร็จนั้นจะหายไปไหนค่ะ การใช้งานผ่านหลากหลายอุปกรณ์แบบนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบบัญชีได้ทันทีทุกที่แล้วก็ทุกเวลาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการดูรายงานการสั่งซื้อ ยอดจำหน่าย ยอดลูกค้า เปิดใบหักหน้าที่จ่าย บันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็ทำได้อย่างสะดวกค่ะ
ส่งผลให้เขามุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานและหวังขยายตลาดออกสู่อาเซียน
เรียกได้ว่าครบเครื่องการทำบัญชีที่สอดรับกับพฤติกรรมผู้ใช้งานในยุคดิจิตอลแบบนี้ค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน